ที่ลบบุรีนะฮะ มีผู้ที่เป็นลูกเขยของบ้านอะนะ ค่ะ
พยายามจะมาขอคืนดีภรรยาครับ อ่า อืม
แล้วก็ไปยิงเขาจนเสียชีวิตไปสองศพนะฮะ
ญาติญาติก็โดนไปด้วย นี่นะครับ ค่ะ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับ ไปคุยกับคนที่รอดชีวิตมาได้ด้วยนะครับ
แต่ย้อนไปดูเหตุการณ์ค่ำเมื่อวานนี้ก่อนนะฮะเมื่อวานนี้นะครับ
สพพเนียดที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี ได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้ที่ยิงกันนะครับจนมีผู้บาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายก็มีคนเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลดงมรุมนะที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนบาดเจ็บสี่คน
ในสี่คนนี้มีสาหัสสองคนนะครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือนายทองดี อุดบุญอายุหกสิบสองปีนะครับถูกยิงที่เอวสามนัด
อีกคนชื่อนายสามารถบัววาดอายุหกสิบปี ถูกยิงเข้าที่ท้องสองนัดด้วยกันนะฮะ
คนก่อเหตุชื่อนายเฉลิมพลสวัสดิ์สลุงนะครับอายุสี่สิบสามปีเป็นลูกเขยของนายทองดี
บอกว่าถูกนายทองดีพ่อตากีดกันตอนที่จะมาง้อขอคืนดีกับภรรยาที่บ้าน
จนมีคนเสียชีวิตไปสองศพด้วยกันนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียบ
ผู้สื่อข่าวของเรา จุดเกิดเหตุเป็นแคร่ไม้ยกสูง
อยู่ที่ลานอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน ที่หมู่แปดตำบลดงมรุมนะครับ
คนที่คุยด้วยเนี่ยชื่อว่านายพวงมณีพรมมานะครับ
เป็นลุงของนางสาวสิริพรแฟนของนายเฉลิมพลคนก่อเหตุ
ที่เขาบอกว่าจะมาขอคืนดีแล้วพ่อตาเขากีดกัน

นายพวงมณีบอกว่าช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
เฉลิมพลคนก่อเหตุมาที่บ้านก่อน
มาหานางสาวสิริพรตอนนั้นก็เมามาเลย
มาง้อขอคืนดีนางสาวสิริพรแต่นางสาวสิริพรเขาไม่ยอมนะฮะ
ก็เลยมีปากเสียงเถียงกันไปมา
ตอนนั้นนายเฉลิมพลก็กลับไปนะตอนเที่ยง
จากนั้นตอนค่ำประมาณสองทุ่ม
นายเฉลิมพลขับรถกระบะกลับมาอีกรอบหนึ่ง

ทีนี้เห็นนางสาวสิริพรกับนายทองดีพ่อตาเนี่ย
รวมถึงญาติญาติคนอื่นเขานั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่
แล้วก็คุยกันอยู่ที่แคร่ไม้ที่ลานอเนกประสงค์
รอบนี้นายเฉลิมพลเดินปรีเข้ามา
มาง้อขอคืนดีนางสาวสิริพรเหมือนเดิม
แต่พ่อตาเนี่ยพูดขึ้นมาว่า
เออมีอะไรก็คุยกันดีนะค่อยคุยกัน
ถ้าจะพานางสาวสุริพรลูกสาวเขากลับไปบ้านเนี่ย
ยังไงให้พาญาติพาผู้ใหญ่ มาคุยเป็นเรื่องเป็นราวก่อนดีกว่า ทำให้นายเฉลิม

เชื่อว่าเป็นเพราะตัวเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สวมคอเอาไว้นะครับ
แคล้วคลาดมาได้อย่างปลอดภัยก็คือพระเครื่องที่คอเนี่ยมีอยู่ห้าองค์นะฮะ
นี่ฮะโดนไปถากแบบนี้เห็นไหม ถางหน้าอกไปเลยอะรอยกระสุน
นี่นะฮะลุงพงมณีแขวนพระคล้องคลออยู่ห้าองค์นะครับ
มีพระเหรียญหลวงพ่อเปิ่นสององค์นะครับมีเสือหลวงพ่อเปิ่นอีกหนึ่งองค์
นี่ฮะก็โชว์ให้ผู้สื่อข่าวเราดูนะครับ
ส่วนนางสาวสิริพรอุตบุญวัยสามสิบสองปีนะครับซึ่งก็คือแฟนของนายเฉลิมพลคนก่อเหตุ
แล้วก็ลูกสาวของนายทองดีที่ถูกยิงเสียชีวิต
บอกว่าทะเลาะกับนายเฉลิมพลแล้วก็ แยกกันย้ายกันย้ายมาอยู่บ้านพ่อได้สองสามเดือนแล้ว
เฉลิมพลพยายามมาง้อขอคืนดีนะแต่ว่าไม่ยอม
ทีนี้ก็เลยเข้าใจว่าพ่อของเธอเนี่ยกีดกันก็มาก่อเหตุขึ้นเมื่อวานนี้
ปืนลูกโม่จุดสามแปดนะ ตรงนี้คือปืนที่นายเฉลิมพลใช้ก่อเหตุนะครับ
ซึ่งโทรศัพท์ไปหาน้องสาวนะน้องสาวบอกว่านายเฉลิมพลเนี่ยขโมยปืนพ่อมา เพื่อมาใช้ก่อเหตุ
แล้วบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่กินกับนายเฉลิมพลอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีห้าห้านะครับ
เฉลิมพลเป็นคนที่ติดสุราไม่ยอมทำงาน รอแต่ใช้เงินเดือนของนางสาวสิริพร
รอแต่ใช้เงินฝ่ายหญิงเงินเดือนที่ได้มานายเฉลิมพลเอาไปซื้อเหล้าดื่มจนหมด
ก็เลยทนไม่ไหวตัดสินใจแยกกันนะฮะแยกทางกับนายเฉลิมพล
ตอนที่แยกกันใหม่เนี่ยหลังแยกทางกันไปทำงานอยู่กรุงเทพนะแล้วก็เช่าห้องอยู่ตามลำพัง
ส่วนนายเฉลิมพลกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ของตัวเองนายเฉลิมพลก็พยายามตามตื้อตลอดโทรมาง้อบ้างอะไรบ้าง
กระทั่งช่วงปีที่ผ่านมานะครับนางสาวสิริพรลาออกจากงานที่กรุงเทพ

นาแล้วนะครับก็ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านนะครับมีพิธีรดน้ำศพกันไปแล้วนะครับเมื่อ
ช่วงเย็นที่ผ่านมา ภรรยาของนายทองดีนี่ก็ทำใจไม่ได้แล้วฮะ ร้องไห้ตลอดเวลาครับ
ส่วนตัวผู้ต้องหาก็คือนายเฉลิมพลคนก่อเหตุนะครับก็ได้รับบาดเจ็บนะ ตอนที่เขาไป แย่งปืนกันแล้วก็มารุมกันเพื่อจับตัวส่งตำรวจนะครับ
ตำรวจก็พาไปรักษาบาดแผลที่โรงพยาบาลโคกสำโรงอาการก็ปลอดภัยแล้วนะฮะ
ตำรวจอายัดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีนะฮะ
เพราะว่านายเฉลิมพลเนี่ยก่อเหตุโหดเยี่ยมเหลือเกินสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่าทำลงไปเพราะโกรธแค้นพ่อตา
กีดกันไม่ให้คืนดีกับ แฟนสาวที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาตั้งแต่ปีห้าห้า
แล้วเขาก็อ้างว่าทุกคนในบ้านของนางสาวสุริพรไม่มีใครชอบเขา
ทำให้เขาอัดอั้นสะสมเป็นความแค้นเอาไว้จนทนไม่ไหวแล้วเมื่อวานก็ก่อเหตุขึ้นค่ะ
นี่ฮะพนักงานสอบสวนนะครับจะแจ้งข้อหากับนายเฉลิมพลนะครับ
ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่นะฮะ
สองศพนะฮะยิงเข้าไป ครับค่ะโอ้โห